การเตรียมเหล็กสำหรับตีดาบเป็นขั้นตอนเริ่มต้น โดยเมื่อช่างได้เหล็กมาแล้วจะต้องมีการเผาให้ร้อนเพื่อผ่าและแยกประเภทเนื้อเหล็ก
ซึ่งช่างจะต้องมีการตีแผ่แบน คือการตีแท่งเหล็กให้แบน เป็นการยืดแท่งเหล็กให้มีขนาดสำหรับทำเป็นใบดาบ
ซึ่งมีขนาดโดยประมาณคือเป็นความยาวยี่สิบเซนติเมตรและกว้างเจ็ดเซนติเมตร
เมื่อได้ขนาดตามต้องการแล้วจะนำไปเผาไฟให้แดง จุ่มน้ำ รอการคัดแยกลักษณะของเหล็กที่ใช้ตีดาบ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน